ต่อข่าวนี้นะคะขอบคุณมากเลยค่ะแฟนคลับ

เมื่อวานนำเสนอไปดูติดตามข่าวเราด้วย

แหวนคุณผู้ชมเรื่องแหวนคู่ที่หลายคนแฟนคลับนั่นแหละนะคะ
Inbox มาบอกดิฉันดิฉันก็มานำเสนออีกทีก็คือเชียร์นั่นแหละ
เขาบอกว่าเป็นแหวนคู่ที่แบบว่าซื้อให้กันอะไรยังไงจะเป็นแฟนกันหรือเปล่า
เมื่อวานเจอน้องนิชาที่งานของมิ้นท์ด้านล่างเซ็นทรัลเวิลด์นะคะ

โตโน่อยู่ด้านบนเปิดงานอาหารซิสเลอร์ของนางก็ถามพร้อมกันเลย
แต่ไปฟังนิชาก่อนว่าตกลงแล้วแหวนวงนั้นเนี่ยซื้อมามัดใจกันหรือเปล่า
แล้วเมื่อไหร่จะเป็นแฟนจัดไปเลยค่ะน้องนิชาจ้ะ
ก็อันนี้เขาพี่โน่ไปเที่ยวแล้วก็ซื้อมาฝาก
ต้องเป็นแหวนคู่ด้วยเหรอคะ ไม่ไม่ใช่
ไม่ได้มองว่าเป็นแหวนคู่ค่ะแต่ว่าอันนี้ไม่รู้

มันมีลักษณะคล้ายกันไหมคะมันมีลักษณะคล้ายกัน คล้าย

ก็
เคียงนะคะก็ใครซื้อของมาฝากเราก็ดีใจอยู่แล้วค่ะ
ต้องปิดหรือต้องมีใครหรือไม่มีใคร
จริงนะพี่แจ๊คขออนุญาตพูด

ก็คือทรงเดียวกันนั่นแหละถามพี่โน่พี่โน่บอกตรงก็ผมซื้อมาฝากนั่นแหละครับนะคะ

ปลายเดือนนี้จะควงน้องนิชาไปฝรั่งเศส

ไปฟังเรื่องแหวนแล้วก็เรื่องฟินกันเลยค่ะ
ไปฝรั่งเศสแล้วนะอืม

ซื้อให้เป็นแหวนพิเศษอะไรไหมคะ?

ผมไปเล่นคอนเสิร์ตที่ต่างประเทศแล้วก็เห็นว่ามัน
ผมชอบครับผมว่ามันน่ารักแล้วก็สวย

มีหลายวงนะแต่ว่าใช่
แต่เราก็ใส่บ้างไม่ใส่บ้างเราก็ซื้อให้เขา
คนก็เชียร์เยอะนะครับ
แต่ว่าความเป็นจริงมันเป็นยังไงผมก็ตอบได้อย่างนั้น
กำลังจะมีงานงานที่ ที่ต้อง ไป ถ่ายแบบที่ฝรั่งเศสนะครับ คือไม่รู้ว่า